ดูความคืบหน้าหมอสองหมอศัลยกรรมชื่อดังที่เป็นเจ้าของ YouTube หมอสองส่องโลกขอฮะขออภัยฮะหมอสองท่องโลกอะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วท่านหายไปที่ประเทศมาลี กว่า ยี่สิบห้า วันล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยแล้ว
ท่านบอกว่าท่านปลอดภัยดีนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะกลับถึงประเทศไทยครับ
จุดเริ่มต้นของการหายตัวไปของสุภาพบุรุษท่านนี้หมอสอง นายแพทย์นพรัตน์รัตนรัตนวราหะขออภัยฮะ
หมอศัลยกรรมเสริมความงามชื่อดัง นะครับเพื่อนของคุณหมอมาโพสต์ข้อความระบุว่าเป็นห่วงนะพี่
ผมยังไม่เคยไปลึกเท่าพี่เลยถ้ากลับมามาเล่าให้ฟังบ้างนะครับทริปนี้
หลายคนสงสัยเอ้าแล้วหมอสองไปไหนปกติเวลาท่องเที่ยวจะชอบโพสต์เฟซบุ๊ก
อัปเดตให้แฟนคลับได้ติดตามตลอดเวลา พิกัดสุดท้ายไปเช็คอินที่เมืองโบโบดิลูอาส
ดิลูอาโซครับโบโบดิอูลาโซก่อนจะเข้าสู่ชายแดนประเทศมาลีแล้วก็
ขาดการติดต่อไป ไทม์ไลน์หรือว่าตารางเวลานะครับที่หมอสองเนี่ย
หลังจากเข้าสู่ประเทศมาลี ยี่สิบแปด กันยายนถึงเมือง ฟารามานาตอน เก้า
นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วข้ามชายแดนไปเมืองโซนาประเทศมาลีฮะ พบเห็นครั้งสุดท้ายที่
เมือง เข็มปารานานะครับประเทศมาลีห่างจากชายแดนไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
มีกำหนดถึงกรุงบามาโกของมาลีในช่วงกลางคืนแต่ว่าไม่ปรากฏตัวที่โรงแรมที่
พักครับ ยี่สิบเก้า กันยายนไม่มีการติดต่อใดๆจากหมอสองฮะ นะครับทัวร์
ในพื้นที่เริ่มติดต่อสถานีตำรวจโรงพยาบาลแล้วก็จุดผ่านแดนนะ
เพื่อหาหมอสองและผู้ร่วมเดินทาง
สามสิบ กันยายนติดต่อสถานทูตไทยในเซเนกัล
แจ้งตำรวจสากลในมาลีนะครับส่งคำร้องถึงหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศส
และหน่วยข่าวกรองทหารสหภาพยุโรป ทหารเริ่มค้นหาและตรวจสอบ
หน่วยตรวจคนเข้าเมืองมาลีที่สนามบินกรุงบามาโก
ไม่พบการเดินทางออกนอกประเทศครับและในเวลาต่อมานะครับ
ก็ได้รับการช่วยเหลือ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้โทรศัพท์คุยกับหมอสองนะครับ
ในรอบแรกเจ้าตัวยอมรับว่าถูกลักพาตัวจริงๆแต่ไม่ขอตอบเรื่องค่าไถ่
เนื่องจากกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย ล่าสุดวันนี้ได้คุยอีกครับนะฮะ
เป็นรอบที่สอง นะครับ
คุยกันทางโทรศัพท์เมื่อช่วงเที่ยงนะฮะบอกเตรียมเดินทางกลับประเทศไทย

หลังจากได้รับการช่วยเหลือออกมาจากจุดนะฮะ
ที่ถูกลักพาตัวไปมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ขณะนี้ได้คุยกับครอบครัวแล้วอยากเจอหน้าครอบครัวมากๆ
แล้วชี้แจงว่าการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศครั้งนี้
ว่าจ้างบริษัททัวร์ในประเทศไทยให้ช่วยดำเนินการครับ
แต่ไม่คิดว่าจะถูกลักพาตัวระหว่างท่องเที่ยว
ขณะนี้สภาพจิตใจแย่มากสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมฮะถูกลักพาตัวไปยี่สิบห้าวันน่ะลองคิดดู
หมอสองยืนยันว่าไม่ได้ไปเที่ยวกับไกด์ผีนะ
ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายแล้วไม่ได้พักอยู่ที่ดูไบ
ตามที่มีกระแสข่าวนะฮะเอาลองฟังเสียงดูครับ